เรื่องที่เราพูดเนี่ยวันนี้ก็เป็นพาดหัวตัวใหญ่ของหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะคะ
ตู่โดดอุ้มกรกตขออย่าปลุกระดมวุ่นวาย
บี้อาจารย์อบรมบ่มนิสัยสิทธิ์รุมจวกสูตรคิดปาร์ตี้ลิสต์

เรื่องนี้คุณผู้ชมคือการคำนวณที่นั่งสอสอปาร์ตี้ลิสต์
มันกลายมาเป็นปัญหาไงว่าจากจำนวนสอสอที่พึงมี
ตอนแรกบอกว่าเอาหาเจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่นกว่าในการหา
นี่คือตัวเลขกลมที่มันออกมาตั้งแต่แรกนะ
แต่ทีนี้ประเด็นพักเล็กเนี่ยเขาได้คะแนนไม่ถึงเจ็ด
เขาได้สามหมื่นสี่หมื่นแต่เขาได้ที่นั่งสอสอไป
แบบนี้ค่ะคุณผู้ชมมันยังกลายเป็นประเด็นอยู่
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาหายใจเข้าลึก
แล้วเรียนวิชาคณิตศาสตร์กันเล็กน้อย
เราไปคิดคำนวณกันว่าเอ๊ะหลังจากนี้จะยังไงต่อนะคะ
ไปดูกันในขีดเส้นใต้เมืองไทยกับอาจารย์สุภาพคลี่ขจายค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
กลายเป็นเรื่องยุ่งและสับสนจริงครับ
วิธีการคิดคำนวณสอสอบัญชีรายชื่อคราวนี้
แฟนรายการไลน์ถามมา ในจอทีวีวันก่อนว่า
มัน อธิบายให้ฟังหน่อยว่ามันมันเพราะอะไร
ทำไมไม่เหมือนคราวก่อนก่อน
ตอบง่ายว่ารัฐมนูลปี สี่สิบ ห้าสิบ เนี่ย
เขาแยกการกาบัตรออกเป็นสองใบ
กาสอสอเขตก็ไปนับเป็นสอสอเขต
กาบัญชีรายชื่อก็ออกมามาคำนวณเป็นสัดส่วนบัญชีรายชื่อ
แต่ว่าคราวนี้บัตรใบเดียว ได้ทั้งสอสอเขต
แล้วเอาบัตรใบเดียวมาคำนวณเป็นสอสอบัญชีรายชื่อ
มันก็เลยต้องมีสูตรคิดคำนวณออกมา
ซึ่งอธิบายยังไงก็เข้าใจยากครับ
อธิบายยังไงก็เข้าใจยาก
ฉะนั้นปัญหานี้ถามว่ามาจากไหนมาที่คนออกแบบครับ
คนออกแบบมีสองฝ่าย คือ คนร่างรัฐมนูล
แล้วก็คนที่เป็นกรรมธิการออกพรบประกอบรัฐมนูล
ว่าด้วยการเลือกตั้งสอสอ
ร่างรัฐมนูลเนี่ย บรรยัติเรื่องนี้ไว้ในมาตรา
พอออกมาเป็นกฎหมายลูกพรบเลือกตั้งสอสอ
บัตร การคิดคำนวณเนี่ยบรรจุไว้ในมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด กับหนึ่งร้อย

ล่าสุดเนี่ยฝ่ายสำนักงานเลขากรกตโดยท่านเลขา
ท่านก็สั่งการ ให้ไป กาง รัฐมนูล
กลางพรบลูก ไปต้นฉบับเลยครับไปเอามาจากสภาเลย
เอามาดูซิ ว่ามาตราเก้าสิบเอ็ดของรัฐมนูลกับมาตรา
ของพรบเลือกตั้งสส มีรายละเอียดยังไง
แล้วจะเอาตรงนั้นมาเป็นหลักในการคิดคำนวณ
วิธีคิดคำนวณอันนี้ล่ะเรื่องใหญ่ ต้องโปร่งใสครับ
ผมเสนอท่านเลขากรกต.

ขีดเส้นใต้วันนี้เลยครับ
ก่อนที่จะมีการคิดคำนวณเนี่ย ไปถอดรหัส

เอากฎหมายลูกมาตราหนึ่งเจ็ดแปด หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดเจ็ด หนึ่งเจ็ดแปดที่ว่าเมื่อกี้
เอามาดู แล้วเชิญ ตัวแทนพักการเมืองทุกพัก

มาหารือร่วมกันว่านี่รัฐมนูลเขียนอย่างนี้
กฎหมายลูกเขียนอย่างนี้

เราจะมีวิธีการคิดสัดส่วนออกมายังไง
เรื่องนี้จะต้องมีความเห็นชอบตรงกันอย่างโปร่งใสเปิดเผย
พักการเมืองใหญ่พักการเมืองเล็ก

แล้วก็มีนักกฎหมายมาดูว่า
ไอ้ที่คำนวณแบบนี้ ตรงรัฐมนูลไหม
ตรงกับสสตรงกับพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสไหม

พักเล็กเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยการคิดแบบนี้
พักใหญ่เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย
สื่อมวลชนอยู่ตรงกลางไปร่วมสังเกตการณ์ด้วย
เพราะนี่เป็นครั้งแรกที่เกิดเรื่องนี้ขึ้นมา
ฉะนั้นทำทุกอย่างให้โปร่งใส
พอมีความชัดเจนแล้วก็เดินหน้าคิดคำนวณออกมา
แล้วผลของการคิดคำนวณนั่นแหละ
ถ้าเห็นด้วยเห็นพ้องต้องกันว่าสูตรเป็นแบบนี้นะ
คิดครั้งที่หนึ่งออกมาเป็นอย่างนี้คิดครั้งที่สองออกมาเป็นอย่างนี้
คิดครั้งที่สามเป็นอย่างนี้
ฉะนั้นข้อตกลงที่ว่านี้หนึ่งต้องเป็นไปตามรัฐมนูล
ผิดรัฐมนูลไม่ได้ สองต้องไม่ฝืนความรู้สึกประชาชน
ผิดรัฐมนูลไม่ได้ผิดพรบประกอบรัฐมนูลไม่ได้
และข้อสามจะต้องไม่ฝืนความรู้สึกประชาชน
เรื่องนี้เรื่องใหญ่ ถ้า สูตรออกมา แล้วก็เป็นอย่างที่รู้กัน
เนี่ย คนได้คะแนนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน ได้สอสอคนหนึ่ง
แล้วมาคิดกันใหม่อีกรอบนึง
อ้าว พักที่ได้สอสอสามหมื่นกว่า ก็มีสอสอที่นั่งบัญชีรายชื่อ
หนึ่งคน สามหมื่นกว่ากับเจ็ดหมื่น ได้ที่นั่งเท่ากัน
ใครมันจะไปยอมล่ะครับ ใครมันจะเข้าใจได้ล่ะครับ

ฝืนความรู้สึกของคน ฉะนั้นถ้ามาทำงานร่วมกันตกลงร่วมกันได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้
หาทางออก หาทางออกยังไงก็ได้ให้คะแนนเจ็ดหมื่นกับคะแนนสามหมื่น ได้สสไม่เท่ากัน
ถ้าได้เท่ากันเนี่ยคุณจะอธิบายยังไงก็มีความแคลงใจ เขาไม่ยอมกันหรอกครับ
มันเรื่องอะไรที่คนได้ตั้งเจ็ดหมื่นกว่าก็ได้สสหนึ่งคน แล้วอีกคนหนึ่งพรรคหนึ่งได้สสได้คะแนนรวมสามหมื่นกว่าก็มาได้เท่ากัน
ใครจะไปยอมล่ะครับ ฉะนั้นทางออกเรื่องนี้มันต้องมี เขาถึงบอกว่าเรื่องบางเรื่องเนี่ยเอานิติศาสตร์อย่างเดียวไม่ได้ มันต้องใช้หลักรัฐศาสตร์ด้วย ทำเสียให้ชัดเจน ถัดมา ประเด็นเรื่อง
ถามว่า ทำไมเรื่องนี้ต้องสำคัญ เพราะนี่คะแนนที่พรรคเล็กจะได้หรือหายไปคะแนนของการเนื่องจากว่าการเลือกตั้งคราวนี้สองฝ่ายที่แข่ง กันตั้งรัฐบาลเนี่ย คะแนนมันสูสีและปริ่มน้ำทั้งคู่
การเพิ่มคะแนนสสการเพิ่มขึ้นมาของสสฝั่งหนึ่งการลดลงไปของสสอีกฝั่งหนึ่งมีความหมายมาก
แม้จะมีไม่กี่เสียงเนี่ยนี่ถ้าเลือกตั้งชนะกันเป็นเด็ดขาดนะ คะแนนของพรรคเล็ก หนึ่งคะแนนหนึ่งพรรคหนึ่งคนหนึ่งคนหนึ่งคนไม่มีความหมาย
แต่นี่เสียงมันมาจะเอปริ่มน้ำกัน เสียงของสสพรรคเล็กคะแนนพรรคเล็กเนี่ย พรรคละคนพรรคละคนมีตั้งสิบสองพรรค
แต่ก่อนโผล่มาพักเดียวอ้าวตอนนี้คิดไปคิดมา
เพิ่มขึ้นมาเป็นสิบสองพรรคพรรคละคนพรรคละคน ไอ้พรรคละคนพรรคละคนสิบสองพรรคนี่แหละครับบวกไปทางไหนทางนั้นก็มีความหมายในการตั้งรัฐบาล
แล้วพรรคละคนพรรคละคนพรรคละคนเนี่ยมาจากไหนล่ะครับมาจากการคิดสัดส่วนสสปาร์ตี้ลิสต์คราวนี้แหละ นี่ไง ถึงบอกว่าการคิดสัดส่วนสสปาร์ตี้ลิสต์คราวนี้มีความสำคัญไปถึงการตั้งรัฐบาล ว่าฝ่ายไหนจะตั้งได้ฝ่ายไหนตั้งไม่ได้เห็นหรือยังว่าสำคัญยังไง ฉะนั้น กกต.ต้องทำเรื่องนี้ให้โปร่งใส
ที่สุด เอาอย่างที่ว่านะครับ สูตรการคิดคำนวณมา เรียกว่าตั้งโต๊ะ หารือร่วมกันให้ตัวแทนพรรคการเมืองเขาเห็นด้วย ถ้าเขาไม่เห็นด้วย อันไงก็ได้จนกระทั่งเห็นด้วยด้วยกัน ระหว่างพรรคเล็กกับพรรคใหญ่ เพราะตอนนี้มันเกิดปัญหาอย่างที่ว่า นี่แหละ เป็นเรื่องสำคัญมากในช่วงนี้ ส่วนเรื่อง อีกเรื่องหนึ่ง

เรื่องนี้ก็ต้องโปร่งใสกว่าทุกครั้ง มีข้อร้องเรียนเรื่องอะไรพยานหลักฐานอยู่ตรงไหนเอากันจนกระทั่งว่า ฝ่ายที่ถูกร้องเรียนยอมจำนนในหลักฐาน
อย่าให้มันมีความคลุมเครือว่าอ๋อ อันเชื่อได้ว่ามีข้อมูลอันเชื่อได้ว่า
อันนี้เขาเปิดช่องไว้ ว่ากรณีที่ คุณทิ้งไม่ทิ้งร่องรอยไว้ใช้คำนี้แหละ
อันเชื่อได้ว่ามีการทุจริตฟาดฟันเลย
ฉะนั้นจากนี้ไปบทบาทของกรกตสำคัญสองเรื่อง
เรื่องการคิดสัดส่วน คะแนนบัญชีรายชื่อ กับสองเรื่องการพิจารณาให้ใบเหลืองใบแดงใบส้ม
ต้องทำให้โปร่งใสที่สุดไม่งั้นบ้านเมืองไม่ปกติยุ่งแน่นอนครับ
เราเสียเงินเลือกตั้งกันแทบเป็นแทบตายหมดเงินไปไม่รู้กี่พันล้าน
เลือกตั้งแล้วขยึกขยักตั้งรัฐบาลไม่ได้ทำอะไรไม่ได้มีแต่เรื่องขมุกขมัวอย่างนี้ ไม่สนุกแน่
แต่ละเขตจำนวนสอสอที่แบ่งเขตที่พักควรจะได้รับ
ไม่เข้าใจหรอกครับคุณมาอธิบายไม่เข้าใจ
เพราะว่านี่ไม่ใช่วิชาพิชคณิตไม่ใช่วิชาคำนวณไม่ใช่วิชาสถิติ
เอาจริงคืออยากให้กรกตอธิบายแล้วสื่อทุกสื่อจะได้ใช้ไปในแนวทางเดียวกัน
เพราะว่าตอนนี้แต่ละสื่อยังรายงานตัวเลขไม่ค่อยจะตรงกันเลยนะคะอาจารย์
คือเรียกว่าเอาตัวแทนสื่อเข้าไปเอาตัวแทนพักการเมืองทุกพักนี่นะ
รัฐมนูลเขียนไว้อย่างนี้นะกฎหมายลูกเขียนไว้อย่างนี้นะ
วิธีคิดคำนวณเป็นแบบนี้นะเห็นด้วยตรงกันไหม
แต่ว่าให้พักที่ได้สามหมื่นกับพักที่ได้เจ็ดหมื่น
มีสอสอเท่ากันเนี่ยใครเขาจะไปยอมล่ะ เขาก็ไม่ยอมกันเนาะอาจารย์นะครับ
ขอบคุณอาจารย์สุภาพขี้กระจายขีดเส้นใต้เมืองไทยนะครับ
ก็มาสะกิดให้กรกตได้รู้สองเรื่องสำคัญ

แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องใบเหลืองใบส้มใบแดงใบดำ
อะไรออกมาต่างนานาตอนนี้นะครับ